สาวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามองเรื่องของความรักอยู่ตลอดเลย
จริงเธอก็ยังดูเด็กนะคุณแต่ว่าเรื่องของความรักเนี่ยก็ดูเหมือนว่าโอ้โหมีกระแสข่าวออกมาต่างนานามากมายเลย
กับล่าสุดเลยนะคะหลังจากที่เธอเนี่ยเคยประกาศผ่านสื่อ
ให้เชอเอมชายาธนุษนางแบบสาวเป็นคนพิเศษของเธอ
ก็เลยทำให้หลายคนคิดไปไกลว่าเอ๊ะคิตตี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนรสนิยมทางเพศหรือเปล่า
หันไปคบเพศเดียวกันเนี่ยมีภาพอะไรตอกย้ำต่างออกมามากมาย
ดูภาพประกอบกันไปด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากนะที่ชาวเน็ตเขาพูดถึงกันมาก
แถมยังถูกมองว่าการแสดงนี้เป็นเหมือนการตอกย้ำข่าวเมาส์เรื่องรสนิยมทางเพศของสาวคิตตี้ด้วยหรือเปล่า
งานนี้เจ้าตัวก็ย้ำชัดนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเชอเอมเป็นเพียงความรู้สึกดีๆที่มีต่อกัน
แต่มันไม่ใช่แบบคนรักค่ะ
ส่วนบทเลิฟซีนกับผู้หญิงด้วยกันเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่หวั่นนะว่าจะเป็นการตอกย้ำข่าวเลสเบี้ยนของเธอ
เหมือนที่บอกมาค่ะว่าเชมเป็นเพื่อนคิดค่ะเป็นเพื่อนที่สนิทไม่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันในเชิงลึกซึ้งเหมือนที่คิดให้สัมภาษณ์มาทุกครั้งค่ะ
ก็ยังปกติค่ะช่วงนี้เอ็มก็งานเยอะก็ห่างๆกันไปนิดนึงค่ะ
ที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้แบบคิดอาจจะแบบ เวลาเวลาที่คิดมีมีใครสักคนหนึ่งคิดมักจะทุ่มเทแล้วก็เต็มที่กับมันมากๆ
ไม่ได้มองว่ามันตอกย้ำค่ะมันก็เป็นงานอีกงานหนึ่ง
เราอะทุกคนอยากทำให้งานมันออกมาดีที่สุดแล้วเรารู้สึกว่าการที่ทำแบบนั้นลงไปอะ
สำหรับคิตตี้ก็ออกมาประกาศชี้ชัดไปแล้วนะคะ
เป็นการที่ทำให้เธอได้แบบสามารถเป็นนักแสดงที่อย่างเต็มตัว
คือเธอสามารถเล่นบทอะไรก็ได้แล้วมันก็สามารถให้เธอรู้สึกว่า
พัฒนาศักยภาพของตัวเองได้ด้วย